สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ แต่เอาจริงๆนะ มาพร้อมรอยยิ้มเลยนะ
ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวกีฬานะคุณพิชชี่เมื่อกี้เพิ่งเห็นถอดหน้ากากอนามัย
ใช่ ไม่อยากถอดเพราะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก บอกว่าไม่อยากถอดเลยไม่ใช่เหรอ
คือเป็นหวัดแบบเป็นหวัดจริงจัง นี่เขาภูมิแพ้หนักด้วยคุณ

เพราะว่ายิ้มดีใจกับทีมชาติไทย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ผลงานดี
ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียประเดิมสนามเจอกับบาเรน
ใครจะไปคิดว่าเราสามารถถล่มบาเรนได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์นะคะ
และ ห้า ประตูนี้มีผลงานของนักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตา
แล้วเขาก็ทำสถิติกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด
ที่สามารถทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยค่ะ
หลังจากที่เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา
มีชื่อทำสองประตูค่ะก็ช่วยให้ทีมชาติไทย
ประเดิมสนามในเกมรอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชีย
ยู ยี่สิบสาม รอบสุดท้ายนะคะ
ชนะบาเรนไปถึงห้าประตูต่อศูนย์
ก็เป็นชัยชนะครั้งแรกในรายการนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งสองประตูจากสุพนัททำให้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
สุพนัทเป็นแนวเป็นนักเตะที่ทำลายสถิติ
ในการทำประตูในศึกชิงแชมป์เอเชีย

รอบสุดท้ายได้ในอายุที่น้อยที่สุด
นั่นก็คือ สิบเจ็ด ปี ห้า เดือนกับอีก หก วันค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ทวนาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
สุพนัทก็เพิ่งจะได้รับการจดสถิติ
ให้เป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะคะ
ณตอนนั้นถูกจดสถิติไว้ที่ สิบเจ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วันค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะสุพนัทก็สามารถสร้างสถิติใหม่ๆได้มากมายค่ะ
ทั้งการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในไทยลีกหนึ่งนะคะ
เตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในไทยลีก
ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ
ก็ส่งกำลังใจเชียร์กันต่อไปค่ะส่วนเกมที่สองในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
ทีมชาติไทยจะเจอกับออสเตรเลียแข่งขันกันวันเสาร์นี้ค่ะสิบเอ็ดมกราคมนะคะ
เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีนะคะก็ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานสามารถเข้าไปชมเกมการแข่งขันกันได้ค่ะ